บางคนบอกเอ้าแล้วมันต่างอะไรจากหวยใต้ดิน

ถูกตอนนี้เขาได้ลงนามกับสัญญากับมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งระหว่างที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยจะทำแนวทาง
อย่างแรกคืออะไรฮะมขเนี่ยก็จะทำแนวทาง

เป็นแบบว่าเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดด้วย ถูกต้อง
ต้องไหมฮะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะด้วยนะครับก็เลย ปรากฏ
เขาก็บอกว่าโอเคล่ะเดี๋ยวไปจัดทำแนวทางการ
รับฟังความคิดเห็นก่อนแล้วก็จะเปิด
รายละเอียดให้ประชาชนทราบเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้ว่าไอ้แบบหกหลักสามหลักเนี่ยมันเป็นยังไง
อืมเนาะแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บฟังความคิดเห็นของประชาชน
แล้วก็จะแจ้งประชาชนแล้วสามารถประชาชนทุกคนก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้
ผ่านเว็บไซต์นะฮะเพื่อสรุปให้คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยพิจารณา
แล้วก็จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป ขณะเดียวกัน
วันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายธนกรวังบุญคงชนะเนี่ย
กล่าวว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยพอใจกับประเมินผลมาตรการการแก้ปัญหาจำหน่าย
จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็การดำเนินการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ผ่านแอปพลิเคชันของภาครัฐเนี่ยโดยร้อยละเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเนี่ย
พอใจที่สามารถซื้อเลขที่ถูกใจในราคาแปดสิบบาท อืม เราก็พอใจเนอะ
พอใจสิ ซึ่งโพลเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าการแก้ปัญหาสลากเกินของรัฐบาลเนี่ย
ได้รับความพอใจจากประชาชนนะครับ ขณะที่นายรัฐมนตรีก็ได้กำชับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ดำเนินการการแก้ไขเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรม
และประชาชนเนี่ยสามารถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาแปดสิบบาท
ได้จริงฮะถือว่าเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จของความลดความเหลื่อมล้ำ
มากินด้วย ถูก นึกออกป่ะ
ไอ้หมดเร็วไม่หมดเร็วเข้าใจนะฮะมันเป็นความหวังดีของรัฐบาลที่แบบว่าแปดสิบบาท
แต่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาเคยขายกันมาตั้งแต่แบบสิบสิบปี

แต่ในของแอปเป่าตังค์นี้
คือเข้ามาสมมุติว่าหนึ่งงวดจะมีหนึ่งร้อยล้านอ่าหนึ่งร้อยล้านใบใช่ไหมมด
เขาก็เอามาแค่ยี่สิบแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม